อันนี้เขาเรียกของขึ้นไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะแต่ละคนเนี่ย
แสดงอาการต่างกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนพ่อแก่เดินหลังค่อมเนี่ย
เป็นอาการแตกต่างกันของแต่ละบุคคลที่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ตัวเองอะ
บูชาหรือว่าศักยันต์เอาไว้ นะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เกิดขึ้นที่วัดบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
คือเขามีงานไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่น
ซึ่งท่านเนี่ยก็เป็นเกจิดังแห่งรุ่มน้ำท่าจีนเนี่ยนะคะ
ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยเยอะคนไปเนี่ยว่าเป็นหมื่นเลยมั้ง
ช่วงระหว่างที่ลูกศิษย์เดินทางมาร่วมพิธีไหว้ครูหลวงพ่อเปิด
อดีตเจ้าอาวาสผู้ล่วงลับท่านเนี่ยนะคะ
ก็มีผู้ที่นับถือมาร่วมในพิธีแล้วก็มีอาการแบบนี้

เยอะจริงเนี่ยเดินเป็นคนแก่หลังคล่อม
บางคนก็ลงไปนอนหมดสติแบบนี้นะคะ
เป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในตอนที่ประพรมน้ำมนต์ค่ะ
ต้องการที่จะให้พระอาจารย์เนี่ยประพรมน้ำมนต์แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ทั่วถึง
พอไม่ทั่วถึงวิธีการที่โอ้โหเคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ก็คือ
ใช้ปั๊มน้ำฉีดให้มันทั่วเลย

อาจารย์ท่านไม่สามารถพรมน้ำมนต์ทั่วถึง
ท่านจะเดินประยังไงพามันจะได้ทั่ว

ขณะที่ทำพิธีเนี่ยก็มีคนที่มีอาการแปลกแบบนี้

พอทำพิธีประพรมน้ำมนต์ก็มีอีก
มีคนมีอาการของขึ้นแบบนี้กันอีกหลายรอบ
คือวนไปแล้วแต่ว่าบางคนสัมผัสได้
หรือว่าครูเข้าร่างก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ
สำหรับพิธีไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยนะคะ
เขาจะจัดขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่หลวงพ่อเปิ่นท่านยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
แต่แม้ว่าตอนนี้ท่านจะละสังขารไปแล้ว
แต่ว่ายังมีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมสายศรัทธามากมาย
ก็เลยเดินทางมาร่วมงานนี้กันมากมายและคับข้าง
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีวิชาอาคมนับถือท่าน
แล้วก็ส่วนมากจะศักยันต์ตามความเชื่อนะคะ

เชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่ได้ไปร่วมงานคงจะเห็นถึงความเข้มขลังแล้ว
ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าปีหน้าจะเป็นยังไงอีกนะคะ
แต่หลวงพ่อเปิ่นนี่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะ
งานนี้งานใหญ่เลยนะมากันทีโอ้โห

ลานตาคนแน่นเนืองจริง
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลว่ากันไปเนาะคุณผู้ชม